ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้นะดูข่าวแล้วย้อนกลับมาดูตัวเองแล้วก็ครอบครัว
ใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยนะคะวัยกำลังสนย้ายคลาดสายตา
คือเด็กเขาเล่นซ่อนแอบกันปรากฏว่าน้องผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ไปแอบในถังซักผ้าที่เป็นถังปั่นแห้งนะคะตัวไปติดอยู่แบบนี้ค่ะ
นานกว่าหนึ่งชั่วโมงกู้ภัยก็ต้องช่วยกันทุลักทุเลนะคะ
โอ้น้องปีนไปยังไงอะปุ้ย นึกถึงลูกชายตัวเองเลย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก๊อฟ เออเนี่ยค่ะ หนูเล่นกับเขาด้วยเหรอลูก
ตัวนิดนึงเนอะ สองขวบไงก็เลยไปอยู่
ในถังปั่นแห้งของเครื่องซักผ้าได้นะคะตัวเล็กนิดเดียวเองอะ
เป็นวินาทีที่กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านค่ะพยายามช่วยเหลือน้องคนนี้
ชื่อว่าน้องไออุ่นนะคะเป็นเด็กหญิงวัยสองขวบ
ติดอยู่ในเครื่องซักผ้าเหตุการณ์เอ็มโอเนี่ยออกได้แล้วนะ
ภายในบ้านพักหมู่สองตำบลบ้านหนองปลือ
ตำบลบ้านลาดนะคะอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
กู้ภัยคือตอนแรกเนี่ยต้องถอดฝาเครื่องซักผ้าออกมาก่อนแล้วก็
ถอดถังปั่นแห้งออกจากตัวเครื่องแล้วก็ใช้กันไกลเหล็กเนี่ย
ตัดง้างถังปั่นออกใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงก็คือต้องพังถัง
ก็สามารถที่จะดึงน้องไออุ่นมาได้สำเร็จนะคะ
สรุปเบ็ดเสร็จแล้วน้องติดอยู่ในนั้นออกมาอยู่ในนั้นสักประมาณหนึ่งชั่วโมง

ใช่เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านน้องไออุ่น
ไปพบกับคุณทองมาวงเวียนอายุห้าสิบหกปียายของน้องไออุ่นค่ะ
นี่ได้นำเครื่องซักผ้าเจ้าปัญหาเนี่ยนะคะ ออกมาวางไว้หน้าบ้านแบบนี้
เพื่อเตรียมที่จะให้รถรับซื้อของเก่าเนี่ย
ไปชั่งกิโลขายใช้ไม่ได้แล้วนะเป็นเศษเหล็กไปแล้ว
เนื่องจากกู้ภัยจำเป็นต้องใช้กันไกลเนี่ยตัดตู้ถังปั่นไงนึกออกไหมคะ
ส่วนน้องไออุ่นอยู่ไหนอะน้องไออุ่นเราก็ไปเจอเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
นี่ยิ้มได้ ไม่เหลือร่องรอยอาการกลัวแล้วนะคะนี่ยิ้มแบบนี้ค่ะ
ยายของน้องไออุ่นเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุวันนั้นเนี่ย
น้องให้อุ่นกับเพื่อนเนี่ยเด็กวัยไล่เลี่ยกันนี่แหละค่ะ
กันไปเล่นซ่อนหาในบริเวณบ้านหลังจากนั้นไม่นานเด็กที่เล่นเนี่ย
ก็วิ่งมาบอกว่าน้องติดอยู่ในเครื่องซักผ้าเห็นไหม
เครื่องซักผ้ามันเป็นแบบสองฝาก็คือฝั่งหนึ่งซักฝั่งหนึ่งปั่นแห้งเนี่ยนะคะ
คือน้องไปติดอยู่ในเครื่องซักผ้าฝั่งที่ปั่นแห้งค่ะ
พยายามยกตัวน้องออกมาแต่ก็ไม่สำเร็จ
เพราะช่วงขาตั้งแต่หัวเข่ามันติดอยู่ในช่องปั่นแห้ง
ขนาดถังปั่นแห้งคือความสูงสี่สิบเซนติเมตร
เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบห้า เซนติเมตร
น้องไออุ่นคือน่าจะปีนเข้าไปแล้วก็ไปนั่งยอง
พอจะลุกขึ้นยืนเนี่ยก็ปรากฏว่าตัวติดออกมาไม่ได้นะคะ
ยายน้องไออุ่นบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
พยายามสอนแล้วก็ตักเตือนน้องแล้วนะคะ

ต้องระมัดระวังให้มากขึ้น

โตที่เล่นด้วยก็ต้องคอยบอกน้องไว้ตรงไหน
อย่าไปแอบอย่าไปซ่อนมันอันตรายต้องแนะนำเด็กด้วยนะ